ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

หัวใจสี่ห้องของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
ที่มีให้กับคนในครอบครัวทั้งสี่คน
ความรักที่แปลเปลี่ยนเป็นพลังและความทุ่มเท
จะทุ่มเทมากน้อยแค่ไหน
เราไปชมเรื่องราวภาพชีวิตของครอบครัวลุงนบจากจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันครับ
ชีวิตผมตอนนี้มีผู้หญิงที่ผมรักอยู่สี่คน
หนึ่งก็คือเมียผมที่ผมรักที่สุด
แล้วก็ลูกผมอีกหนึ่งคนหลานอีกสองคน ที่ผมรัก
ผมจะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
ถึงผมจะอดหลับอดนอนถึงตีสามตีสี่

มาเลี้ยงพวกเขาให้อย่างดีที่สุดอะครับ สู้มาหลายปี ยังหนีความจนไม่ ออก ความฝันที่เคยพร่ำบอก
เมียผมเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้า
เขาเป็นมาก็ นานจะเป็นสิบปีเหมือนกันนะครับ

ต้องทานยาจิตเวชอยู่ตลอด
ลืมไปวันสองวันเดี๋ยวอาการขึ้นอีก

ถ้าคุ้มข้างบางครั้งวิ่งจากบ้านเนี่ยไปนู่นอะ

พอดีแฟนเข้าไป
ไปทัน เขาคว้าไว้ ไม่ให้โดด แล้วก็กลับมาบ้าน
แม่แจ๋วไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ก็คลุ้มคลั่งขนาดต้องให้รถฉุกเฉินมาเอา

ผมจะเอามาใส่รถซาเล้งผมก็ใส่ไม่ได้
แกไม่ยอมแกนอนดิ้นฟูมฟายอยู่อย่างนั้น

พอไปนอนโรงพยาบาลประมาณสักสองคืนนะ
ก็พอรู้ตัวละแล้วพ่อก็ถามว่า
แม่รู้ไหมว่าแม่เป็นอะไร

เนี่ยพ่อจับมาโรงพยาบาลเนี่ยเห็นไหม
ตอนเป็นอาการทางจิต
ลุงนี้เขาดูแลดีมากเลย
แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำ
หาอะไรให้ทานทุกมื้อ

ผมมีลูกคนเดียวเป็นคนพิการด้วย
แกคือพิการทางสมองนะครับ
จะไปทำงานก็ทำไม่เป็น

ผมผมมารู้ตอนเขาอายุประมาณเจ็ดแปดขวบอะครับ
แกก็อายุสามสิบกว่าแล้วตอนนี้

เพราะว่าเกิดเราเป็นอะไรไปเนอะ

พ่อกับแม่ช่วยหนู

ตั้งแต่เด็ก เพราะว่า

มสองครับอายุสิบสามปี
หลานคนเล็กอายุหกขวบ

ก็จะส่งเขาให้เท่าที่เราส่ง
จะไปถึงไหนผมก็ยังไม่รู้
ผมก็มีอาชีพเก็บของเก่าเก็บขวดพลาสติกขวดแก้วพวกนี้แหละครับ
หาไปเรื่อยตามถังที่เขาทิ้งครับ
พอไปขายก็ได้วันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าครับผม
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงประมาณตีสอง
ก็ออกจากบ้านไปก็หาเก็บตามลายทางไป
ครับผม เราก็ต้องไปเปิดดู
ถ้าข้างในมีเราก็ต้องเอาหัวมุดเข้าไปข้างใน
เวลาผมเอาหัวมุดเข้าไปนี่โอ้โหกลิ่นมันนี่โอ้โห
เราต้องกั้นหายใจอะครับโอ้โหกลิ่นมันแรงมากเลยครับ
ชีวิตมันต้องทำครับ
เพราะเราไม่มีอาชีพอื่นที่จะทำ

เขาทำท่ารังเกียจนะครับ ครับ
บางคนก็เห็นเราเหมือนหมาข้างถนนนะครับ

หมาที่ไหนมากุยถังขยะวะเนี่ย แต่จ
จริงเราเราเราบริสุทธิ์เราไม่ได้ไปขโมยเขานะครับ
เราเก็บของที่เศษที่เขาเหลือแล้ว
เขาทิ้งแล้วเราถึงเก็บมาครับ

ก็อย่างของใช้ในบ้านเช่นพัดลมนะครับ

โอ้มันไม่ดีเราก็ เอาไขควงไปไขดูข้างในมันว่า
ถ้าเห็นสายไฟมันขาดมาอะไรเราก็ต่อก็ใช้ได้อีก
เวลาไปหาของเก่าเนี่ยก็จะมองหานะเขย่า

เราก็ต้องหาของเล่นมาให้เขา

เวลาคุณตาเอาตุ๊กตามาให้หนูกับน้อง

นี่พ่อได้มาแล้ว

แกก็ช่วยผมทำงานทุกวันแหละ
ช่วยแกะเปลือกแตงเหยียบ

วันนี้ลุงก็หาเงินได้ไม่พอกับครอบครัวหรอกตั้งแต่ห้าชีวิตได้เงินสองร้อยกว่ามันจะ
อะไรห้าชีวิต ขอให้ลูกให้หลานได้กินแต่เรา กินมั่ง
ซื้อมั่งก็ได้ ทุกวันนี้ขอให้พ่อมีกำลังใจนะ เราสู้กันไปนะพ่อนะ ถึงเราไม่มีเงิน เราก็มีกันและกัน
ก็กำลังใจก็อยู่กับคนในครอบครัวนั่นแหละ
ลุงก็อยากให้ครอบครัวพออยู่พอกิน

ขอให้พอเลี้ยงครอบครัวลุง
นี่คือเรื่องราวของลุงนบนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ถึงแม้ว่าต้องเหนื่อยจนสายตัวแทบจะขาด
แต่เพื่อคนที่ครอบครัวที่ลุงรักแล้ว
พลังกายพลังใจของลุงนบไปได้
เราไปพูดคุยกับลุงนบจากแม่ริม

อยู่ที่นี่แล้วครับ ลุงสวัสดีครับป้าสวัส ครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูก สวัสดีนะครับ ผมบูชาน้ำใจ
ลุงจริงเลยนะลุงเป็นคนที่เก่งมาก ผมถามก่อนเลย ครับ
ทำไมลุงต้องไปเก็บขยะตอนกลางคืนด้วยอะครับ
ตอนกลางวันมันมันไม่มีให้เก็บอะครับ ส่วนมากเขาจะทิ้งกลางคืนกันหมด
ตั้งแต่หัวค่ำมาจนถึงตีสองตีหนึ่งตีสองนู่นนะครับ
ลุงออกจากบ้านกี่โมง ก็ทุ่มหนึ่งอะครับ
ทุ่มหนึ่งแล้วผมจะวิ่งออกจากบ้านไปเลย ก็เก็บเก็บตามลายทางไปเรื่อยๆ
ไกลไหมจากที่บ้านเรา สักสิบกิโลมั้งทั้งขี่วนทั้งขี่อะไรก็ประมาณสี่สิบห้าสิบโล
แล้วยังไหวเหรอครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวอะครับ
เพราะมีคนรออยู่ทั้งบ้านตั้งสี่คน
บางทีเมื่อยล้าอยากจะพัก ไม่ได้พักครับต้องไป
เรารู้เรารู้แก่ใจเราพรุ่งนี้ไม่มีเงิน เราต้องไป
เหนื่อยมากไหมครับทุกวันนี้ เหนื่อย เหนื่อยเนอะมันเพราะต้องทำคนเดียว
ถ้าบางทีบางทีแม่ยายยายไม่สบายเนอะ
พ่อไปหาของมาตื่นมาพ่อก็ต้องคัดเองแหละหลานก็ไปโรงเรียน
คือเมื่อก่อนนี้ก็ยังมีป้าแจ๋วช่วยแบ่งเบาภาระได้อีกแรงหนึ่ง
ก็ยังพอมีกินมีใช้ ป้าแจ๋วนี่นะเมื่อก่อนนี้นะครับคุณผู้ชม ใช่ครับ
คือมีงานประจำอีกเหมือนกันสองคนผัวเมียป้าแจ๋วเป็นอะไรเมื่อก่อน
เป็นแคดดี้ลานาค่ะ แคดดี้ลานา สนามกอล์ฟด้วย สนามกอล์ฟลานา
แต่ตอนนี้พอป้าแจ๋วมาเริ่มมีอาการป่วย
ก็เลยต้องลาออก ต้องหยุดเลย ค่ะต้องลาออกจาก ค่ะหยุดเลยค่ะ
เพราะว่ามันมีเหตุที่กระทบกระเทือนจิตใจของผู้เป็นพ่อและแม่อย่างหนัก
ซึ่งป้าไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นั้นพอมันปึ้งเข้ามาเนี่ย
มันทำให้ป้าจากคนที่ดีกลายเป็นคนวิกลจริต
ก็มาจากลูกสาว ลูกที่รัก โดนหลอก
ผมฟังแล้วผมยังใจสลายเลยนะครับคือน้องด้วยที่ไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว
ก็โดนหลอก พ่อแม่ยากที่จะทำใจ ค่ะ ยากทำใจมากเลย
ไม่อยากให้มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ก็เลยเครียดมากเลย
แล้วแม่คนนี้นะครับ หลังจากที่ลูกโดนหลอกมาแล้ว
กลับมาไม่ตีไม่ดุไม่ด่าลูกเลย ไม่เลยค่ะ
เราก็เข้าใจลูกแม่แจ๋วก็ว่าเออ
แม่ลูกไม่เป็นไรนะ มันเป็นวันเป็นกรรมของเราเอง
เมื่อก่อนชาติปังก่อนคงจะทำเวรทำกรรมเขาแบบนี้
ประคับประคองกันไปอะค่ะ มันก็ อดจะร้องไห้ไม่ได้เนอะ
นี่ถ้าไม่ได้ทานยานะคะ
ก็ไม่รู้ตัวล่ะถ้าจะเสียใจมากอย่างนี้ค่ะ
แจ๋วเริ่มแสดงอาการยังไงที่ลุงเริ่มว่า

มีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็ปล่อยอยู่งั้นนะ นาน
ไปนานไปแกทานยาอะไร

น่าจะเป็นยาล้างห้องน้ำ
พอตาไปเห็น
โอ้ นอนฟูมปากแล้ว

หมอช่วยล้างท้องช่วยอะไรให้
หมอเลยวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า
มันไม่ได้เป็นแค่นี้นะมันไม่ได้เป็นแค่อย่างที่บอกนะครับว่า

วิ่งไปจะไปให้รถชนก็มี ลุงนบผมรู้ผมเข้าใจว่าลุงเหนื่อยมากนะ ใช่ครับ
ผมถามจริงว่าลุงเคยคิดที่บอกว่าไม่ไหวกับครอบครัวแล้วอะ

เคยไหมมีแวบเข้ามาบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่สงสารเขา
จากลุงคนเดียวที่จะดูแลเขา
ถ้าลุงปล่อยไปเรื่อยอะไรไปเขาก็ ไม่ไม่อยู่ละ
แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วเขาก็ไม่มีชีวิตอยู่แน่เลย

ป้ามีอะไรอยากจะบอกกับลุงป้าห่วงอะไรลุงป้าบอกเลยป่ะ พ่อ แม่รัก
พ่อเป็นทั้งแม่ทั้งทั้งแม่ทั้ง
แล้วตอนนี้ป้ารักษารับการรักษายังไงไปต่อเนื่องไหม
ต่อเนื่องค่ะ มาภาคหลังนี่หมอก็ให้สามเดือนสามเดือนไปทีนึง ครับ
นี่ไงเริ่มดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็หกเดือนไปที ค่ะเริ่มดีขึ้นแล้ว ค่ะ
เอาแบบนั้นนะ สัญญานะ ค่ะ ค่ะ

ใบเตยตอนนี้หนูช่วยอะไรพ่อกับแม่บ้างอะคะ
พ่อคัดขวด คัดขวด

เห็นพ่อเหนื่อยไหมใบเตยว่าพ่อเหนื่อยไหม

สารค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อคนนี้ไหมใบเตย

ลุงนบคิดว่าจะเอาเงินนี้ไปต่อลม

พ่อคิด

ไปต่อแบบ ขาย

บอกว่าตอนแรกอะครับถ้าเผื่อว่ามันมันมันได้เงินจริงๆเนี่ย ก็อยากจะเอาไปทำร้านขายของชำ ถ้าได้เงินจริง
ใช่ ทำที่บ้านเหรอพ่อขายที่บ้านเหรอหรือขายที่ไหนฮะ อ่าฮะบ้าน
ครับ อยากจะขายที่ บ้าน ขายที่บ้าน แต่ถ้ามันไม่ได้จริงก็ลดลงมาหน่อย
ก็คือไปขาย ที่รถซาเล้งก็ได้ ขอให้มันมีเงินมีทองเข้ามาในบ้านทุกวันใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ใช่ครับแต่พ่อถ้าพ่ออยากได้รถขายขนมปังนะถ้ามันขายดี ครับ
พ่อก็ไม่ได้ไปกลางคืนแล้วเนี่ยสบายแล้วเนอะ เราก็ต้องออกกลางวันกลางคืน ครับ
เราก็มาอยู่กับลูกกับหลานกับเมียเรา เออใช่ไหมล่ะ เออ
ขอให้โชคดีนะพ่อนะ เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคงต้อง ครับ
ทำไปตามกติกา นะครับก็คือต้องตอบโจทย์สี่ข้อ ได้ครับ
คุณผู้ชมครับพลังรักจากหัวใจทั้งสี่ห้องของลุงนบนะครับ
ไปทั่วร่างกายทำให้แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเพียงไร
แต่สู้ไหวเพื่อครอบครัวและวันนี้ครับครอบครัวของลุงนบนะครับ
ก็จะจับมือกันแล้วก็มาสู้ไปด้วยกัน
ด้วยการพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุด
หนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวเกมต่อชีวิตครับ
เก็บขวดพลาสติกโดยให้เหยียบให้แบนและชั่งน้ำหนักให้ได้สองกิโลขึ้นไป
ภายในเวลาสามนาที
เร็วลูกเร็วเร็วเร็วอีก